พาไปดูโครงการดีโครงการเด็ดที่จังหวัด สุรินทร์ ใช่

ไม่ต้องขี่ช้างค่ะไม่ต้องจับตั๊กกะแตนด้วย
แต่ว่าที่จะพาไปสุรินทร์ครั้งนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปร่วมกิจกรรมรณรงค์ลดปริมาณของขยะนะคะ
เมืองสุรินค่ะเขามีการจัดงานโครงการที่มีชื่อว่า
ก็ต้องบอกเลยว่าในหลายอำเภอทั้งสิบเจ็ดอำเภอในจังหวัดสุรินเนี่ย
เขาระดมรวมตัวกันนะคะมาประดิษฐ์สิ่งของที่
ได้ว่าเป็นการรีไซเคิลขยะวัสดุเหลือใช้ออกมา
เป็นขบวนพาเรทสวยงามแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชม
เรียกได้ว่านำขยะมารีไซเคิลอย่างมีคุณค่า
แล้วก็มีการประชันกันมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ
นี่คือขบวนจากตัวแทน สิบเจ็ด อำเภอของจังหวัดสุรินทร์
เพื่อรณรงค์แล้วก็เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วน
เกิดความตระหนักแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะ
ในการจัดการกับขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง

แต่ละอำเภอเขาก็งัดไอเดียเจ๋งมาประชันกันเต็มที่เลยนะคะ
ทั้งการนำขยะไม่ว่าจะเป็นพวกถุงพลาสติกขวดพลาสติกนะคะ
ถุงนมกล่องนมเศษกระดาษแผ่นซีดีเก่า
กระสอบปุ๋ยหรือแม้แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลเก่า
ก็นำมารีไซเคิลเป็นชุดเป็นเครื่องแต่งกาย
เป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างสวยงามลงตัว

สวัสดีค่ะ โอ้นี่มาจากอะไรพวกกระด้ง
ใช่ค่ะอุปกรณ์ในครัวที่มันเก่าชำรุดแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
รวมถึงมีการตกแต่งขบวนของรถด้วยนะเป็นรูปช้างบ้าง
เป็นรูปปราสาทโบราณบ้างหรือว่ารูปต่างนะคะ
นี่ก็อำเภอสนมค่ะมาอย่างสวยงามเลยนะคะ

เขามาจากหลายอำเภอนี่ตั้งสิบเจ็ดอำเภอ
ขบวนนะคะเคลื่อนจากสี่มุมเมืองไปยังหอประชุมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โดยมีนางสาวดวงพรบุญครบรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานค่ะ
ก็คือเขาจะนำปริมาณขยะที่เขามีการรับบริจาคไปขายก่อน
แล้วนำเงินที่ได้มาทำการทอดผ้าป่าเป็นการทอดผ้าป่าขยะนั่นเองนะคะ
คิดเป็นมูลค่าก็คือ ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งหลังจากทำการทอดผ้าป่าเสร็จแล้วก็จะนำเงินดังกล่าวมอบให้แต่ละอำเภอ
นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณกุศลต่อไปอีกด้วย
นี่ทำเป็นกลองชุดก็มี

ก็ ไปโอ้เป็นสุ่ม ฝาชีค่ะคุณ
เก๋ เก๋มากเลยนี่ลอตเตอรี่เก่านะคะที่ไม่ถูกรางวัล
ตรวจครบหรือยังว่าไม่ถูกจริง
คือถ้ามันถูกก็คงไม่มาทำอย่างนี้แหละ
อาจจะตรวจพลาดไงตรวจอีกทีนะก่อนมาทำชุดน่ะ